มันคิดว่ามันอยู่อะ รถเก๋งมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋ง มอเตอร์ไซค์แต่คือมันเห็นเนี่ยรถมันวิ่งตรงเนี่ย
แต่มันมีรถที่เลี้ยวโค้งคือรถเก๋งมันเลี้ยวโค้งไปเติมตู้ นี่นะ เออคิดว่ามันปลามันก็ประสงค์ต่อทรัพย์มันคิดว่า